ถึงแม้ว่าแกนนำส่วนใหญ่ที่ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้จะมีการปล่อยตัวออกมาแล้วนะฮะ
แต่ว่ามีสองคนตำรวจเข้าไปอายัดตัวต่อไปดำเนินคดีก็คือเพนกวินกับรุ้งนั่นเอง
จากว่ายังมีอีกหนึ่งคดีที่ต้องมีการดำเนินคดีกันต่อนะฮะ
แต่มีเพียงทางด้านของนัชนนที่มีการปล่อยตัวออกมานะครับ
ไปดูกันหน่อยนะฮะเพนกวินนะฮะก็คือพริชชิวารักษ์กับทางด้านของรุ้งปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล
ถูกเจ้าหน้าที่เมืองจำอำเภอธัญบุรีนำตัวขึ้นรถคุมขังของสนชนะสงคราม
แล้วก็เอาออกไปที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งอำเภอครองหลวงที่ปฐุมธานี
ระหว่างรถเคลื่อนออกไปเนี่ยนะฮะเพนกวินก็ชูสามนิ้วด้วยนะทักทายสื่อที่รอทำข่าวอยู่หน้าเรือนจำ
ต่อมาเจ้าหน้าที่เรือนจำได้ปล่อยตัวนัชนนภัยโรธนะฮะซึ่งเจ้าตัวก็ชูสามนิ้วเดินออกมา
คุณผู้ชมดูภาพนี้ฮะออกมาจากประตูเรือนจำสภาพที่เห็นคือเท้าเปล่า
สวมเสื้อยืดกางเกงบ็อกเซอร์ชุดเดียวกันกับที่ถูกจับไปในวันที่สิบห้าตุลาคม
ออกมาแบบนี้นะเข้ายังไงก็ออกมาอย่างนั้นนักข่าวปักหลักรอทำข่าวกันเต็มไปหมดแล้ว
เปิดใจกับผู้สื่อข่าวบอกว่า ตัวเองเนี่ยถูกตำรวจบุกจับ
โดยที่ไม่ให้โอกาสเตรียมตัวอะไรเลยแม้กระทั่งขาเทียมยังไม่ได้เอามาด้วยเลย
เขามองว่าการดำเนินคดีกับแกนนำหรือว่าผู้ชุมนุมเนี่ยมันเป็นการใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรม
ทั้งที่การชุมนุมถือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน
เขายืนยันว่าจะสารต่ออุดมการและจะเป็นตัวแทนของแก่นำทุกคน
ยังถูกควบคุมตัวในเรือนจำร่วมชุมนุมอย่างแน่นอน
เนื่องจากว่าไม่ได้ขัดเงื่อนไขในการปล่อยตัวของศาลนะครับ
นัชนนยังบอกอีกว่าการใช้ชีวิตในเรือนจำหกวันที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ไม่ได้อันตรายอะไรเขาอยู่ในแดนสุดท้ายแล้วก็อยู่ชั้นบนสุด
อีกทั้งผู้ที่ถูกคุมขังในเรือนจำหลายคนถูกดำเนินคดีด้วยความที่ไม่เป็นธรรมเหมือนกัน
ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเชื่อไหมบรรยากาศในห้องขังเรือนจำมันเหมือนการไปพบปะกันนะ
ไปใช้ชีวิตอยู่กันกับรุ่นพี่รุ่นน้องที่มีอุดมการเหมือนกันกับเรื่องของการเมืองแบบนี้
ระหว่างที่เขาถูกคุมขังอยู่เนี่ยเจ้าหน้าที่นะจับแยกไม่ให้เจอกันกับรุ้งกับเพนกวินเลย
อย่างแท้จริงไปฟังเสียงนัชนนครับ
ตอนผมถูกจับกลุ่มเนี่ยผมก็ถูกจับชุดนี้เลยนะครับผม

เราไม่ได้ไม่เสียกำลังใจเลยครับ
แต่เรารู้สึกว่านี่คือส่วนหนึ่งของการต่อสู้
และเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า
รัฐใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรม
กับ นักเคลื่อนไหวทางการเมือง
หรือผู้คนอื่นที่แสดงความคิดเห็นทางการเมือง
ลุงกับเพนกวินเองก็ก็พูดคุยกับผมว่า
เขาเข้าใจครับว่าสิ่งที่เขาโดนเนี่ย
มันไม่ใช่สิ่งที่ ไม่ใช่สิ่งที่ แปลกนะครับ
หากเราสู้กับทรราช ย่อมเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
ที่เราจะต้องถูกทรราชบังคับใช้กฎหมายในทางนี้นะครับผม
ดังนั้นพวกผมเข้าใจได้ดีว่า
นี่คือส่วนหนึ่งของการต่อสู้แล้วพวกเรายอมเสียสละ
สรุปแล้วเมื่อวานนี้สามแกนนำนะคะ
ที่สารอนุญาตให้ปล่อยตัวเนี่ย
คือนัทธนนท์เนี่ยได้กลับบ้านแล้วแต่ว่ารุ้งกับแพนกวินเนี่ย
โดนตำรวจสนชนะสงครามอายัดตัวต่อ
เพื่อไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมนายนรเศษนานองตูม
ทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะคะ
ก็มีการบอกว่าสามแกนนำที่ได้รับการประกันตัวเนี่ย
โดยอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สามคน
ใช้ตำแหน่งเป็นหลักประกันนะคะ
ในส่วนของเพนกวินแล้วก็รุ้งเนี่ย

ซึ่งขณะนี้ตำรวจสนชนะสงคราม

เพื่อไปดำเนินคดีในข้อหายุโยงปลุกปั่น
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา๑๑๒
จากกรณีที่มีการชุมนุมที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
แล้วก็สนามหลวงในวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมานะคะ
ทั้งสองคนค่ะคุณผู้ชมถูกควบคุมตัว
ไปที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง
แล้วก็หากตำรวจค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
ทนายความบอกว่าก็จะต้องถูกส่งตัวไปฝาก
ขังที่สารอาญาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นอกจากนี้ค่ะทั้งรุ้งแล้วก็เพนกวิน
ยังมีหมายจับในคดีการชุมนุมที่
ส่วนเพนกวินค่ะพนักงานสอบสวนสพเมืองร้อย
ได้แจ้งข้อกล่าวหาคือยุโยงปลุกปั่นมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก
จากกรณีที่ประสัยลานหน้าบึงพลานชัย
เมื่อวันที่สามกันยายนที่ผ่านมานะคะ
คดีนี้สำหรับที่สพเมืองร้อยเอ็ดเนี่ย
เพนกวินให้การปฏิเสธแล้วก็ไม่ลงบัญชื่อ
ไม่ลงรายมือชื่อในบันทึกการแจ้งข้อกล่าวหาเพราะฉะนั้น
ก็เลยทำให้ไม่ต้องมีการอายัดตัวไปดำเนินคดีที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
นรเศษมีการตั้งข้อสังเกตว่าการดำเนินคดีกับแกนนำไม่เป็นธรรม
เพราะตำรวจสามารถเข้ามาแจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมด
หมายจับที่มีที่เรือนจำได้เลย
แต่ทำไมล่ะมันไม่มีความจำเป็น
ที่ต้องมีการนำตัวกลับไปที่ตชดภาค๑

เนื่องจากจะทำให้ผู้ต้องหาเสียโอกาสทางการศึกษา

ยังคง มีกำลังใจที่ดีแล้ว ก็ พร้อมต่อสู้ ถ้าจับปล่อยตัว ศาลท่านสั่งปล่อยตัว
หากได้รับการปล่อยตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ